จะแต่งแล้ว ที่เมาดีฟเชิญแขกแค่หกคน
เดือนเมษายนนะคะแล้วก็จะไปจดทะเบียนนะคะกันที่บ้านเกิดที่สิงคโปร์
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ท้องก่อนแต่งแน่นอน
ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
อดแซวเองแต่งงานแล้วใช่ไหม

มีคุณพ่อคุณแม่โอซาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อ่าจอห์น
แล้วก็ ออสตาแอนจอนหกคนค่ะ
นี้แบบ happy มากแล้วก็แบบดีใจมาก
Like really like สบายอะ like ตื่นเต้นด้วย
ไม่ค่ะท้องไม่มีค่ะ
แต่ I hope I hope to have a baby soon.
แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะ ค่ะ

ใช่นะคะเชิญแค่ญาติเท่านั้นค่ะ

ล่าสุดลงอินสตาแกรมว่ามั่นแล้วจ้า

แฟนรุ่นเด็กบอกอย่างนี้นะคะ

ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่มาให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐ

ไปนั่งเครื่องเล่นกันหมุนไปหมุนมา

ใช่พี่เอบอกว่าพี่กลัวความสูงมาก
แต่ว่าครั้งนี้เพื่อแฟนเด็กของพี่
ฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

เขาจะชวนคุยตลอดจนถึงเลยอะไรอย่างนี้

ซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าฮะ
แล้วก็แบบเดินเล่นถ่ายรูปเซลฟี่กันฮะ
ถือว่าโชคดีของพี่ที่แบบว่าเจอเด็กที่เขาแบบอย่างนี้เขาน่ารักอะ

มุ้ยเห็นไหมขอออกสื่อแล้ว